คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปที่โคราชบ้านเอง
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเมาแหละดูออกขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในด่านตรวจโควิด
แล้วก็ทำไมไม่ทำงานทำไมไม่ทำงานจำได้ไหม

ลิ้นเปรี้ยหน่อยคือเจ้าหน้าที่เขาพักเที่ยงกันอยู่นะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเตือนเพราะดูพี่เขาสวมหน้ากากอนามัยสิครับ
คือมันต่ำอยู่กว่าปากอยู่ใต้คางว่างั้นเถอะนะฮะ
พี่เขาก็ทำท่าจะอัดคลิปแล้วก็แบบโวยวายใส่เจ้าหน้าที่
นี่แหละฮะคลิปเหตุการณ์นี้นะครับพี่คนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับภรรยา
เข้ามาที่ด่านตรวจโควิดที่บ้านหนองยากขาวที่ศรีคิ้ว

โวยวายใส่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่ทำงาน
นะฮะแล้วก็ยกมือถือมานี่นี่จะถ่ายคลิปเขาฮะ
นะครับแล้วก็มีการด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด้วย
ตามคลิปเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าก็มันพักเที่ยงอะนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็พักเที่ยงกินข้าวกัน

คนนี้ชื่อน้าน้อยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นใคร
น้าน้อยเข้ามานะฮะก็มีปากเสียงกับผู้ชายคนนี้อีก
ทำท่าจะต่อยปากกันด้วยตอนนั้น
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายศักดิ์ชันดีจันทึกอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวศรีคิ้วนครราชศรีมานี่แหละครับ
หลังจากเรานำเสนอคลิปนี้ออกไปทีมงานไปตามตรวจสอบความคืบหน้า
รู้ว่าผู้ชายที่โวยวายที่ด่านตรวจโควิดนี้นะ
ชื่อนะฮะที่ผมอ่านไปนายศักดิ์ชัยครับ
ขออภัยฮะนายศักดิ์ชัยดีจันทึกอายุสามสิบเอ็ดปี

พี่เสื้อลายฟ้าเนี่ยนี่มากราบพี่เขาแล้ว

นะฮะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ประจำด่านโควิดปรึกษากันว่า
จะเอาเรื่องจะเอาเรื่องจะไปแจ้งความดำเนินคดี
แต่ในที่สุดส่างเมาแล้วมาแบบนี้ครับ

คุกเข่ากราบขอเข้ามาเจ้าหน้าที่ที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม

จำไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไปบ้างนะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะว่าใครเป็นใครพอได้สติแล้วก็
ก็อยากมาขอโทษแบบนี้ครับ

บอกกันว่า ปฏิบัติหน้าที่ อืมกราบท่าน ปฏิบัติหน้าที่ ลูกนะ เรื่องนี้แล้วกำลังจะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว มีปัญหา เนี่ย ใช่ เนี่ย พ่อเพื่อนรักเองเลยนะเนี่ย เออ
พ่อเพื่อนรักเลยนะนี่ งานศพพ่อพี่แกเอาไป

ชี้แจง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่นี่ไม่ถือโทษโกรธกันให้มันจบพ่อก็จะจบไม่มีอะไร ผมยอมรับผิดที่ว่ารู้
เพื่อนพ่อเลยนะคนนี้นะฮะ
หลังจากขอเข้ามากันแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนท่านติดใจเอาความอะไรนะครับ

น้าน้อยเพื่อนพ่อเนี่ยนะฮะก็ตักเตือนก็
ที่หลังเองก็อย่าดื่มจนเมาแบบนี้เองนะ
แล้วเดี๋ยวจะไปก่อเรื่องแบบนี้อีกมันไม่ดี